ยังมีเรื่องชวนขนลุกค่ะที่ชนบุรี
เหมือนแขวนคอเหมือนห้อยลงมา
เจอแบบนี้กลัวไหม
ใครทำอะไร เอามาตั้งทำไมอะ
คนกลัวค่ะเราเลยให้นักข่าวลงพื้นที่ไปว่า
ทำไมมีหุ่นหรือมีอะไรแบบนี้อยู่ข้างทาง
ทำไมทำให้คนหลอนคนกลัวเวลาขับรถดึก
ตกลงเป็นหุ่นนะชัวร์นะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเราค่ะลงพื้นที่ไปนะคะ
ถนนสายชนบทรอบอ่างเก็บน้ำห้วยตู้สอง
ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบค่ะ
ไปดูว่าสิ่งที่คนแจ้งข้อมูลเข้ามาว่าน่ากลัวจังเลย
ขับรถไปดึกดึกดื่นเหมือนมีคนห้อยอยู่ตรงต้นไม้
เหมือนมีคนยืนจ้องมองอยู่เป็นหุ่นนะคะ
นี่ค่ะเป็นหุ่นสี่ตัว
แต่ละตัวอยู่ห่างกันประมาณสิบเมตร
บางตัวแขวนคออยู่บนต้นไม้
แล้วก็แกว่งไปแกว่งมาเหมือนคนผูกคอตาย
หุ่นทุกตัวมีลักษณะพิเศษคือ

เอาจริงนะกลางวันแสกยังดูน่ากลัวเลยค่ะอันอันนี้หุ่นหรือคน ตรงมันน่ากลัวจริง เนี่ยคือขนาด หุ่นหุ่นหุ่น ใส่หมวกกันน็อกทุกตัว
กลางวันดูมันยังหลอนเลยนะ ใช่คือเรามองไกลเราไม่รู้ไงคนหรือ

หรือผีหรืออะไรนึกออกเปล่าทีนี้ค่ะหุ่นแต่ละตัวเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
ตัวแรกใส่หมวกกันน็อกสีเทาใส่ชุดสีชมพู
มือขวาถือไม้ยาวสองเมตร อยู่ติดริมถนนมากที่สุดค่ะ
คุณผู้ชมถ้าขับรถไปตอนกลางคืนตกใจนะ
ไม่กลัวบางคนจะเกิดอุบัติเหตุนะสิเวลาตกใจมาก
แล้วแบบเกิดหักหลบเหยียบเบรกกระทันหันอะไร เงี้ย จริง ไม่รู้ว่าเอ๊ะคนมายืนทำอะไรขอความช่วยเหลือหรือเปล่าหรืออะไรอะ เออ
นี่หุ่นตัวแรกนะ ตัวที่สองค่ะ โอ้โหถ้าเจอตอนดึกเนี่ยนะ
ตัวเนี้ย ผูกคออยู่ใต้ต้นไม้ริมถนนน่ะ ตัวนี้น่ากลัวจริง
หมวกกันน็อกสีม่วงค่ะใส่เสื้อทับกันสองชั้น
ใส่กระโปรงนะคะ ถูกแขวนด้วยเชือกลอยสูงประมาณสักสามสี่เมตร
แล้วพอลมพัดคุณผู้ชมแกว่งไป แกว่งมาอยู่ใต้ต้นไม้ริม ถนนมันก็ ปลิวใช่ไหม โอ้ย
จากนี้ค่ะอีกตัวนึงแขวนอยู่บนต้นไม้เหมือนกัน
หมวกกันน็อกสีดำ ใส่เสื้อสองชั้นใส่ผ้าถุงสีชมพูแต่สภาพคือฉีกขาดเลยนะ
นักข่าวของเราบอกว่านี่ก็น่ากลัวแกว่งไปแกว่งมาตามลมเหมือนกัน
สุดท้ายหุ่นตัวนี้ตัวที่สี่ถูกมัดติดกับเสาอยู่ริมถนนยืนตัวตรงนิ่งเลย
หมวกกันน็อกสีชมพูใส่เสื้อแขนสั้นใส่สโรงสีน้ำตาล
แล้วที่หุ่นนะคะโดยเฉพาะที่หุ่นตัวแรกมีการนำพระพุทธรูปพร้อมเครื่องบูชา
ตั้งเอาไว้ใต้โขดหินขนาดใหญ่มีน้ำแดงมีทูบปักเอาไว้นี่ค่ะ
คือถ้าเป็นหุ่นเฉยก็จะยังไม่น่ากลัวเท่ามีเอาของมาบูชานี่แหละ
ใช่แล้วถ้าเห็นกลางวันก็อีกเรื่องหนึ่งก็พอจะมองออกว่าเป็นหุ่น
แต่ถ้าเห็นกลางคืนน่ากลัวจริงค่ะ
คุณศักดิ์สิทธิ์นักข่าวของเราก็เลยต้องหาคำตอบมาให้ได้ว่าทำไม
ถึงมีหุ่นอยู่ริมถนนแบบนี้
นางสาวเฟื่องฟ้าเป็นชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
บอกว่าเขาเรียกกันว่าขวัญชีจันทร์
บรรยากาศตอนดึกน่ากลัว ไม่ค่อยมีใครขับรถผ่านเพราะเป็นป่าทึบ
มีแค่คนแถวนั้นหุ่นสี่ตัวที่อยู่ริมทางอยู่มาเป็นปีแล้วค่ะ
เท่าที่รู้ก็คือเขาแขวนเพื่อไล่ลิง
เพื่อไล่ลิง เพราะลิงมันเยอะ อ๋อ
แล้วลิงไปกินมะละกอกินอะไรของชาวบ้านอะ

ถามว่าแล้วมันน่ากลัวไหมเป็นเรื่องของมนต์ดำศัยศาสตร์หรือเปล่า
คนในพื้นที่บอกว่าไม่ใช่เลยไล่ลิงอย่างเดียวเลย
ล้วนเลยไม่มีเหตุผลอื่นไม่ได้เป็นเรื่องผีเรื่องอะไร

เขาเอาไว้เวลาแบบลิงเห็นลิงก็จะไม่เข้ามาอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่าถ้าเป็นถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่โดยส่วนมาก
เขาไม่มีใครเข้าไปหรอกค่ะเพราะมันเพราะมันเป็นทางที่น่ากลัว

กลางคืนพอกลางคืนนี่คือขับไปนี่คือน่ากลัวเลย
ถ้าคนไม่ชินทางก็อาจจะมีระแวงนิดหน่อย
แต่ว่าถ้าคนที่เขาเห็นปกติโดยส่วนมากชาวบ้านจะใช้เส้นนั้นนะคะ
ทีนี้ค่ะมีลูกสาวเจ้าของสวนตรงนั้นนะคะ
ว่านางเทียนเงินเวหาบอกว่าหุ่นทั้งสี่ตัวที่เห็นเขาเป็นคนทำเองค่ะ

เจอค่ะเจอเลยเขาบอกเขาทำทั้งสี่ตัวเลย
จุดประสงค์คือช่วยไล่ลิงจริงคือลิงมาขโมยกินมะละกอ
แล้วเป็นมะละกอพันธอนแลนด์ปลูกเอาไว้ตั้งยี่สิบห้าไร่
มาไล่ลิงเป็นร้อยตัวไม่ไหวเลยทำหุ่นให้เหมือนคน

หุ่นไล่ลิงจ้าได้ผลไหมเนี่ย
เขาบอกว่าคิดอยู่นานนะจะทำหุ่นแบบไหนดี
แต่เขาเคยขายเสื้อผ้ามาก่อนก็มีหุ่นใส่เสื้อผ้าเวลาขายชุดอะ
เอาหุ่นที่เขาเคยใช้มาทำอืมแล้วก็อย่างที่เห็นว่าใส่หมวกกันน็อก
คือเขาตั้งใจว่าอยากให้เหมือนคนให้มากที่สุด ค่ะ
ตอนแรกแรกมันก็ได้ผล เออลิงกลัวใช่ไหม
กลัวลิงกลัวได้แค่สามเดือนตอนหลังลิงไปเล่นด้วยจ้ะ

ไปเล่นหุ่นไปขี่คอไปกระโดดใส่หุ่นเลยจ้ะลิงไม่กลัวแล้ว
ลิงรู้แล้วไงว่าอ๋อมันเป็นหุ่นลิงมันฉลาด
เขาก็มาถ่ายรูปเซลฟี่อะไรฝรั่งต่างชาติอะไรพวกนักท่องเที่ยวอะ
มาเพียบเลยเออมาถ่ายรูปเซลฟี่เราก็ตกใจเนอะเรา
เราทำเพื่อแบบไม่ให้พ่อแม่เราเหนื่อยแต่ดันกลายเป็นแบบว่า
เขาก็แบบมันก็เนอะหลอนอะไรอย่างเงี้ยมันบรรยากาศมันได้อะที่เนี่ย

แต่ตอนนี้คือรู้สึกว่าจะช่วยไม่ค่อยได้แล้ว
ช่วยไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้มันชินแล้วมันมันขึ้นไปขยมบนหัวเลยอะ
เผลอมันถอดหมวกกันน็อกไว้ให้อีก
ป้าแกก็ขำออกแหละแต่ว่าคนต่างถิ่นขับผ่านเข้าไปขำไม่ออกนะ
เขาบอกว่าก็คือก็ลิงเยอะจริงไม่ได้ตั้งใจจะทำให้คนกลัวนะ
แต่คำถามก็คืออ้าวแล้วทำไมที่หุ่นมีคนไปตั้งศาล
เหมือนเออมีน้ำแดงมีไปจุดทูปอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ก็เขาบอกว่าเป็นคนไปตั้งเองแหละเพราะว่าพื้นที่แถบเขาชีจันท
เป็นพื้นที่ที่เป็นป่ามีสิ่งลี้ลับด้วยไม่ได้จะไปไหว้หุ่น
ไปไหว้สิ่งลี้ลับในพื้นที่ตรงนั้นแต่ก็ไปจุดเอาไว้ใกล้ใกล้กับหุ่นนะคะ
มีอยู่คืนนึงฝันว่ามีอาจารย์อายุเยอะแล้ว
บอกว่าอยู่ใต้โขดหินนี้จะปกปักรักษาก็เลยไปตั้งศาลเอาไว้แล้ว
ก็ไปไหว้ทุกวันนะคะ
สองงวดติดอะที่หินตรงเนี้ยค่ะ
ขออยู่ทีเขามาไกลเขาก็เลยขออยู่ก็เลยไปทำให้เขาอยู่

หลวงพ่อไม่รู้ว่าหลวงพ่อมาจากไหน ฝันเองเขา

แต่งตัวแบบพระธรรมดาเลยค่ะ แต่แก่แล้ว

ถูกสองงวดค่ะ เขาก็ให้ทุกงวดแต่ไม่ ตีไม่เป็น

สรุปก็คือเป็นหุ่นไล่ลิง หุ่นไล่ลิงแต่ลิงไม่กลัวแล้ว
อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีใหม่อาจจะต้องเอาออกไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น
เพราะคนแถวนั้นบอกก็แอบกลัวแอบกลัวหุ่นเวลาขับรถตอนกลางคืนอะไร
ถ้าจะเปลี่ยนเป็นอะไรแล้วถ้าเกิดให้มันน่ากลัวกว่าเดิม
อาจจะต้องแจ้งคนในพื้นที่อีกด้วยอีกนิดนึงเนาะ
เขาก็ยืนยันว่าไม่ใช่ศัยศาสตร์มนต์ดำอะไรแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งคนหรือว่าแกล้งใครนะ
ค่ะก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านล่ะค่ะที่จะคอยดูแลเรื่องสวนไร่นาของตัวเองอะเนาะ